เอ๊ะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ย
วิธีการมันแปลกขึ้นเรื่อยแล้ว

มีที่อำเภอบางประกงฉะเชิงเศร้า
ร้านขายของชำเนี่ยเจอผู้ชายคนหนึ่งเดินเขาบอกว่า
เนี่ยเป็นลูกชายยายจุก

ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้ว บอกว่าเป็นลูกชายยายจุก

ยืมเงิน แล้วคือบางที
คนรู้จักยายจุกก็ให้ยืมบ้างอะไรบ้าง

ปีคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านค้าริมถนนจรรยานนท์ในอำเภอบางปะกง
เดินเข้าไปหาเจ้าของร้านเนี่ยนะคะแล้วก็พูดเลยคำแรก
นี่ลูกยายจุกนะ จะมาสั่งเหล้าโซดาไปเลี้ยงคนงานที่บ่อปลาหน่อยอะ
แล้วก็ทำทีเป็นหยิบมือถือขึ้นมาคุยเออแม่ว่าไงคุยกับยายจุก

ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะสอบถามคนรู้จักว่า
ยายจุกมีลูกชายไหมอะแล้วยายจุกลูกชายยายจุกหน้าตาแบบไหนอะไรยังไง
ผู้ชายคนนี้พอเห็นเขามีการตรวจสอบก็เริ่มไหวตัวทัน
คือเคยได้ยินแต่ว่าชื่อยายจุกเป็นเจ้าของบ่อปลา

เออแล้วลูกหน้าตาเป็นแบบไหนลูกสาวหรือลูกชาย
พอเห็นคนร้ายเนี่ยเห็นท่าสงสัยจะไม่เวิร์คแล้วสงสัยเขาจะไม่เชื่อ
ก็เลยทำทีเป็นเนียนเดินออกมาขึ้นรถแล้วก็ขี่หนีออกไปทันที
คือจะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาได้ยินเรื่องราวมาก่อนหน้านี้แล้วว่า
ให้ระวังมีมิจฉาชีพชอบมาแอบอ้างเป็นลูกยายจุก
สั่งของบอกเออเดี๋ยวขอสั่งอันนี้อันโน้นอันนั้น

สุดท้ายก็เชิดเงินไปเชิดสินค้าไปเลย
ร้านโดนหลอกยืมเงินเสียหายกันไปร้านละพันสองพันค่ะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านเล่าให้ฟังกันหน่อยสิคะ ผมอะ จะมาซื้อของหน่อย ไอ้เงาอะไรอะผมลูกยายจุกนะแล้วก็กดโทรศัพท์ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลยกดหาแม่อย่างเดียวบอกว่าอยู่ร้านป้าแล้วนะจะแม่จะเอาอะไรบ้างให้บอกเลยแล้วมันก็บอกมันก็พูดอย่างเดียวเลยเอาเหล้าสองกลมเอาโซดาเอาน้ำแข็งเอาโค้กคนเดี๋ยวนี้โดนกันเยอะแล้วโดนกันหลายเจ้าแล้ว
ว คือก็จะบอกว่ามาสั่งของแล้วก็เอาเอาเงินมา เออมาสั่งของแล้วก็จะเอาเงินไป
สั่งสั่งสั่งเสร็จแล้วก็บอกว่าขอยืมเงินก่อนนะ
รถยางแตกอยู่เอาเงินไปปาดยางก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอาของนะ
แล้วยายจุกนี้เขาทำอาชีพอะไรรู้ไหมที่เขาบอก
เฮียจุกทำบ่อปลากำลังขึ้นปลาอยู่
ซื้อของนี่ไปเลี้ยงคนงาน
เนี่ยแม่ค้าพ่อค้าเขาถึงกันเวลาเกิดเหตุอะไรกันเขาเล่าสู่กันฟัง

บังเอิญมากหลังจากที่เราไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านแล้วใช่ไหม
ขี่รถมาเอ้าเจอลูกยายจุกตัวปลอมอะ

ทีมข่าวเราอะค่ะ ใช่ ก็เลยถามเลยว่าเอ้านี่ลูกยายจุกหรือเปล่าไหนฟังเขาตอบหน่อยสิ ก็ใช่หมวกก็ใช่นะ
ลูกยีจุกเหรอลูกพี่ ลูกยีจุกเหรอ ลูกยีจุกเหรอ เมื่อกี้เขา เปล่าครับ
เออหนูเข้าไปหนูจะเอาไอ้นี่จะถามเขาว่ามีโซดาเปล่าหนูจะเอามาเปลี่ยนขวด หนูจะเอาขวดมาเปลี่ยนหนูไปนู่นไปรับ
แล้วเดี๋ยวหนูเอาขวดโซดามา แล้วป้าหนูเห็นป้าบอกว่ามีขวดโซดาเปียกหนูก็เลยมา ฮะ เนี่ยอยู่ฝั่งวัดนะครับ บ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหน
ลุงยายจุกเปล่าเปล่าครับอ่าแล้วเมื่อกี้ที่เห็นเข้าไปอ๋อใช่
หนูเข้าไปเองพี่หนูจะไปเอาเบียร์เอาเหล้าอะไรอย่างนี้นะ

แล้วบ้านอยู่ไหนอยู่ทางนู้นแล้วก็กลับรถ

ก็เนี่ยขี่เร่งเครื่องจนทีมข่าวเราตามไม่ทันเลยคือ

ทีนี้เลยไปตรวจสอบที่โรงพักบางประกง
เจ้าของท้องที่บอกว่าอุ้ยเจ้าของร้านค้า

ตอนนี้อยู่ระหว่างตามจับลูกยายจุกตัวปลอม
ดำเนินคดีอยู่อ้าวคุณตำรวจคะ
ก็ถ้าระหว่างแบบตามตัวเนี่ยนะ
ก็เนี่ยลองไปตามเส้นทางที่ทีมข่าวเราไป

เพราะเนี่ยแกก็ขี่ไปขี่มาอยู่เห็นไหม อืม

ตอนนี้ไม่รู้ยายจุกเขายังไงรู้ข่าว